ลูกดอกเนี่ยแทนที่มันจะไปโดนตัวหนูมันมาโดนแขนของเพื่อนคนที่ชวนเนี่ย
แล้วมีการช่วยเหลือนะคือตัดส่วนปลายออกไปแล้ว
แต่ว่าส่วนหัวของลูกดอกมันยังฝังอยู่ในแขน

ใช่เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ตอนแรกเนี่ยไปที่โรงพยาบาลบ้านกรวดแต่ว่าอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือ
อาจจะไม่ครบนะคะก็เลยส่งตัวต่อไปรักษา
ที่โรงพยาบาลศูนย์บุรีรำให้แพทย์ผ่าตัดช่วยเหลือ
เป็นการด่วนค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่
อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรำเมื่อวานนี้

ไปกันไปยิงหนู

ก่อนเกิดเหตุชวนเพื่อนในหมู่บ้าน
ออกไปยิงหมูไปยิงหนูบริเวณป่าท้ายหมู่บ้าน

ต้อนให้หนูมันเข้ามาอยู่ในวงแคบ

แล้วใช้ลูกดอกเนี่ยยิงแต่ปรากฏว่าตัวเองกับเพื่อนอยู่คนละฝั่ง
จู่ลูกดอกของเพื่อนยิงเข้ามาที่แขนอย่างจังเลย
แต่ว่าเคราะห์ดีนะไอ้ลูกดอกที่ว่ามันไม่โดนตา
มันไม่โดนจุดที่สำคัญเพราะฉะนั้นเอาข่าวนี้มานำเสนอ
อยากฝากเตือนใครที่หาของป่าแล้วก็ผลิตอาวุธเองในการไล่ล่าสัตว์เนี่ย
ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยนะคะ